จากประเด็นเรื่องของดราม่าค่าไฟแพงที่มีหลายคนออกมาตั้งข้อสังเกตนะครับว่ามีการจดมิเตอร์ผิดหรือไม่
ล่าสุดนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีการขอให้ประชาชนตรวจสอบนะครับว่าบิลที่เรียกเก็บนั้นตรงตามมิเตอร์หรือไม่
ถ้าไม่ตรงนั้นให้รีบแจ้งแล้วก็จะดำเนินการให้ถูกต้องให้เร็วที่สุดนะครับ
ก็มีหลายคนครับเอาบินค่าฟงค่าไฟไปโพสต์ภาพนะมีการถ่ายคู่กับมิเตอร์
อย่างที่เพจเฟซบุ๊ควารินชำราบบ้านเฮาที่อุบลก็มีการโพสต์ภาพว่าโอ้โห
มีการจดมิเตอร์ผิดพลาดเพิ่มขึ้นไปมากกว่า สองพันเก้าร้อย หน่วย บางรายก็เกินไป สามร้อย หน่วย
แล้วพอสอบถามไปยังคนที่จดเขาบอกว่าอ๋อก็จดผิดอะไรแบบนี้
ล่าสุดนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับระบุว่ารับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบรวมถึงมีการกำชับให้ผู้ที่ดำเนินการจดหน่วยไฟฟ้าทั่วประเทศ
ตรวจสอบให้รอบครอบตามมาตรฐานที่กำหนดก็คือห้ามจดผิด
ถ้าพบว่ามีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการจดหน่วยไฟฟ้าให้ประชาชนรีบนำหลักฐานไปแจ้งได้เลยนะครับ
แล้วก็จะมีการตรวจสอบแจ้งกลับภายใน สิบห้า วันด้วย หากผู้ใช้ไฟจ่ายไปแล้ว เขาจะมีการรีบดำเนินการจ่ายคืนกลับมาให้เสร็จภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่แจ้งครับ
ทีนี้ในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงเองมีการออกมาอธิบายว่าทำไมช่วงนี้ค่าไฟมันแพงจังเลย
ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากเรื่องของเครื่องทำความเย็นต่างๆทั้งแอร์กับตู้เย็นเมื่อมีอากาศร้อนขึ้นครับเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทนี้ต้องทำงานหนักเพิ่มมากขึ้น
เพื่อรักษาอุณหภูมิให้มันเย็นเท่าเดิมทำให้อัตราค่าไฟก็เพิ่มขึ้น
แนะนำนะฮะให้ล้างแอร์บ่อยๆแล้วก็ช่วยเรื่องของให้ ลดความเย็นของแอร์เนี่ยให้ประมาณสักยี่สิบห้าองศาแล้วก็เปิดพัดลมช่วยอันนี้จะช่วยประหยัดไฟได้ครับ
ส่วนล่าสุดเรื่องของค่าไฟที่ดราม่ากันยกใหญ่ตอนนี้ครับนายคมกริตตันตวานิชเลขาธิการกกพบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะประชุมกันแล้ว
จากดราม่าที่เกิดขึ้นจากผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วอาจจะมีมติปรับลดค่าไฟให้นะตั้งแต่งวดเดือนพฤษภาคมนี้
จากที่มันจะขึ้นไปเป็น สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย อาจจะปรับลงมาเป็น สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย จับตาดูพรุ่งนี้ว่าค่าไฟจะลดลงมาได้หรือไม่นะครับ